เพราะว่ามีคนคนหนึ่งโทรไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือคนหน่อย
มาช่วยคนติดอยู่ในซอกกำแพงซอกตึก
กู้ภัยเขาจัดชุดใหญ่ลงพื้นที่เลยครับ
ที่จังหวัดชนบุรีเพื่อที่จะเร่งไปช่วยเหลือคน

ดูซิว่าติดอยู่ตรงไหนในซอกกำแพงซอกตึก
คนนี้แหละที่ไปแจ้งก็ชี้นี่ไงนี่ไงเห็นไหม ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ที่ตรงไหนอยู่ในซอยโรงน้ำแข็งพื้นที่หมู่สาม
บนบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ทีมอาสากู้ภัยธรรมรสมีมณีรัฐกว่า ยี่สิบ คนเลยนะที่บุกกันไปคุณผู้ชมครับ
มาพร้อมกับอุปกรณ์เต็มพิกัดก็คืออุปกรณ์ตัดทาง
แล้วเร่งเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยครับ
เขาบอกว่ามีคนนะติดอยู่ในกำแพงตรงซอกตรงซอกตึกเนี่ยสามคน
ทีมกู้ภัยบุกเข้าไปแล้วก็ไม่เจอสักที
ส่องตรงนั้นส่องตรงนี้ส่องไปส่องมาเอ้าก็เจอไอ้คนนี้
ที่ชื่อว่านายสุธาจันคืนอายุสามสิบเก้าปี
เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์คนงานโรงน้ำแข็ง
ก็มาชี้นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมคนโทรแจ้งเอง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมสามสาม สามตัว ฮะ

นั่นแหละเลยโทรแจ้งกู้ภัยมาช่วยหน่อย
กู้ภัยก็มาสักชุดใหญ่จะมาช่วยคนแต่ดันมาเจอแมลงสาบ
ใช่ โอ้โห แบบนี้ มันน่าไหม มันน่าไหมล่ะ
ไม่เชื่อไปลองฟังเสียงกู้ภัยครับว่าเขารู้สึกยังไงฮะ
มาประมาณยี่สิบกว่านายครับ
แล้วก็เอาอุปกรณ์ตัดถ่างมาครับเพื่อจะช่วยเหลือเขาพอมาถึงก็
มาเลยนะ ใช่ครับ แล้วมาเจอคนไหมที่ติด ไม่เจอครับเจอแต่แมลงสาบครับพี่
อ๋อมีแมงสาบสามตัว ใช่ครับ
อยากจะฝากบอกว่าหนึ่งหกเก้าโทรฟรีนะครับแต่อย่าโทรเล่นเลย
เพราะพวกผมก็จะได้มีเวลาไปช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บจริง
หรือว่าคนที่ มีอุบัติเหตุจริงๆต้องการความ ช่วยเหลือจริงๆอะครับพี่
อย่างนี้มันเสียไหมอย่างนี้มันเสียไหม ถูกต้องน้องใบตอง มันเสียเวลาไหม เวลาเขาด้วยอะ ยี่สิบนาย
เออค่าใช้จ่ายงบประมาณต่างเกิดมีคนอื่นเขาต้องช่วยเหลือจริงอะ
เสียโอกาสไปช่วยคนอื่นด้วย

ใครก็ตามที่ดูข่าวนี้แล้วก็น้องหนูที่คิดพี่ลงพี่เลนอะไรพวกนี้
อย่าไปทำการโทรไปแจ้งเหตุกับสายด่วน
ต้องทำเฉพาะเหตุฉุกเฉินจำเป็นเท่านั้น
ไม่ใช่ เฮ้ยช่วยด้วยแมงสาบติดซอกกำแพงจะบ้าเหรอ
ถ้าแมงสาบไม่ติดซอกกำแพงเนี่ยต้องแจ้งค่ะแปลก

แล้วต้องจัดการยังไงกับหนุ่มคนนี้ล่ะคะ ให้เขานอนนะคะคุณ
การแจ้งอย่างนี้มีความผิดนะครับ
อันนี้บอกไว้ก่อนคุณตำรวจก็สามารถเอาผิดได้นะครับ

ช่วยเขาเขาจะได้ไม่ต้องมาแจ้ง
น่าจะเป็นการที่ช่วยเขาได้ดีที่สุดนะคะคุณผู้